ลงใต้ไปที่ตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่กันหน่อยค่ะ
ไปดูชายเนรคุณเป็นชายเร่ร่อนอายุสักประมาณสิบเก้าปี
ก่อเหตุข่มขืนน้องอายุสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
หลอกพาน้องไปที่ขนำแล้วไปข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความไคร่
หลังจากนั้นก็หนีตัวไปนะคะตำรวจกับชาวบ้านก็ต้องช่วยกัน
ล้อมจับกลุ่มตัวคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำคืน
ของวันที่สิบสามกรกฎาคมสักประมาณห้าทุ่ม
แต่สุดท้ายไอ้นายคนนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือในขนำร้างหมู่สาม
ตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ส่วนคนก่อเหตุก็คือชื่อว่านายสรายุทธ์เสาชะอุ่ม
หรือว่านายซีอายุสิบเก้าปีคุณดูสิเนี่ย

กล้องจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
แล้วน้องอายุสี่ขวบเท่านั้นน่ะ
ทีนี้ตำรวจเองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเองชาวบ้านก็สักประมาณยี่สิบคน

เพราะว่าเขาก็พอก่อเหตุปุ๊บเขาวิ่งหนีหลบเข้ามาในป่าเนอะ
ตอนรุ่งเช้าก็เข้าไปหาอีกรอบหนึ่งไปจับกลุ่มได้ครับ

แล้วก็เอาตัวไปที่สพครองลึก
พร้อมกับไปตรวจปัสสาวะเพราะว่าฉี่ม่วงด้วย
ส่วนอาการของน้องถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล
ร่างกายก็โอ้โหมีเลือดออกมาจากอวัยวะเพศด้วย

คุณหมอก็ต้องให้พักรักษาตัวก่อนเพื่อหาตรวจสอบเรื่องของอาการเพิ่มเติม

ส่วนนี้นายซีถูกตำรวจจับกลุ่มได้แล้วนะคะ
หน้าตาสลดเลยนะคะแบบนี้ค่ะนั่งคอตกเลย
ทีนี้เรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่อย่างที่บอกไป
ค่ำคืนของ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วก็ทำกราฟิกให้เห็นภาพกันแบบนี้นะคะ
คุณแม่เป็นแม่เลี้ยงของน้องอายุสี่ขวบค่ะ
ซาเล้งคันนี้แหละค่ะไปที่ร้านของชำกะว่าจะไปซื้อของ
แม่เลี้ยงลงไปซื้อของส่วนน้องอายุสี่ขวบเนี่ยนั่งอยู่บนรถซาเล้งคนเดียวสักพัก
คือนายซีมาพูดคุยกับน้องถามว่าทำไมดิฉันใช้คำว่าเนรคุณ
ก็เพราะว่านายซีเนี่ยแม่เลี้ยงบอกว่าเคยให้ข้าวให้น้ำให้เงินนายซีกิน
แล้วจังหวะที่นายซีเนี่ยไปคุยกับน้องตอนนั้นน้องอยู่บนเดียวคนเดียวบนรถซาเล้งเนี่ยนะคะ
น้องก็คิดว่านายซีเนี่ยก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีก็เลยเชื่อใจพูดคุยกับนายซี
แล้วนายซีออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปส่งที่บ้าน
ปรากฏว่าจุดหมายปลายทางไม่ใช่บ้านหรอกค่ะ
พามาที่เนี่ยคุณผู้ชมขนำร้างซึ่งอยู่ในสวนปาม
ห่างจากจุดที่ แม่ซื้อของสักประมาณสองกิโลเมตร
สุดท้ายเนี่ยค่ะนายซีก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวย่ำยีจิตใจน้องแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจเสร็จปุ๊บนายซีค่ะพาน้องอายุสี่ขวบ
ซึ่งตกเป็นเหยื่อไปส่งที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแหลมศักดิ์
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับร้านค้าที่ขายของชำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นแม่เลี้ยงแล้วก็ชาวบ้านมาพบตัวน้อง
เพราะว่าก็ออกตามหาตัวน้องกันเนี่ยนะคะ
พบตัวน้องเสร็จปุ๊บก็พยายามเค้นถามน้องอายุสี่ขวบว่าเอ๊ะหายไปไหนมา
หายไปนานนะสำหรับคนเป็นแม่เนี่ยสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
น้องก็เลยบอกว่า ถูกนายซีเนี่ยพาตัวไป ไปข่มขืนไปกระทำชำราว
โทษนะคะน้องเนี่ยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังได้หมดเลยนะ
ว่านายซีเนี่ยถอดเสื้อผ้าน้องใช้นิ้วแห่เข้าไปในอวัยวเพศ
โทษนะคะอันนี้โทษจริงคือน้องให้การแบบนี้จริงค่ะ
แล้วจากนั้นนายซีก็พาน้องมาส่งที่บ้าน
จนกระทั่งแม่เนี่ยมาเจอตัวทีนี้เราก็ถามต่อว่า
ทำไมน้องถึงยอมไปกับนายเซียก็น่าสงสัยนะ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่านายซีเนี่ยเคยไปที่บ้านแล้วไปขอข้าวขอแกง
ขออาหารที่บ้านของแม่ของน้อง
เป็นคนเร่ร่อนก็เทียวไปขอข้าวเขากินไปขอเงินเขาใช้

นี่ไงก็เลยคิดว่าแม่เลยคิดว่านี่แหละ
อาจจะทำให้น้องก็รู้จักมักคุ้นกับนายซี
ก็เลยไว้ใจค่ะก็เลยตัดสินใจไปกับนายซี
แล้วสุดท้ายน้องก็โดนแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
นำตัวนายซีออกมาจากโรงพักแบบนี้ค่ะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชี้จุดเกิดเหตุ สาม จุดหลัก
ก็คือจุดแรกเนี่ยจุดที่นายสี่คนนี้ไปรับตัวน้อง
ก็คือบริเวณหน้าร้านขายของชำจุดที่สองก็คือขนำร้าง
เป็นจุดที่นายซีพาน้องไปก่อเหตุข่มขืน
จุดที่สามเป็นจุดที่นายซีนำตัวน้องมาส่ง
ก็คือหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแหลมศักดิ์นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจโรงพักอ่าวลึกก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายซีเนี่ย
ข้อหาหนักด้วยกันคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามารดาผู้ปกครองเพื่ออนาจารย์
ข้อหาที่สองคือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วเดี๋ยวนะคะสำหรับตัวน้องเนี่ยก็ต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
จากว่าน้องยังคงเป็นเยาวชนนะคะ
แล้วต้องดูแลฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจของน้องด้วย
เพราะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแผลในใจน้องนะ นะครับ